ติดตามข่าวกีฬากับคุณวรปัตรครับในเรื่องรอบขอบสนามสวัสดีนะครับ

เริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของฟุตซอลก่อนดีกว่านะครับ
ล่าสุดเนี่ยก็ลงเล่นด้วยการเอาชนะเลบานอนไปห้าต่อ
สองเป็นเกมแรกประเดิมเก็บสามคะแนนนะครับ
แล้วก็กลุยทางเข้าสู่รอบสองได้ต่อไป
ก็แข่งกันที่เติร์กเมนิสถานนะครับประเทศเจ้าภาพในครั้งนี้
ไทยก็เป็นดีกรีอันดับสองนะครับรองแชมป์สามครั้ง
แล้วก็อันดับสามครั้งล่าสุดนะครับอีกครั้งหนึ่งจากสี่ครั้งที่จัดการแข่งขันนะครับ
ชนะไป ห้าสอง จากสวนวุฒิเถื่อนกลางนะครับ
ตั้งแต่นาทีที่สามแล้วก็ได้ประตูจาก
อภิวัตรแจ่มเจริญนาทีที่เจ็ดวรุษหวังสมแอลนาทีสามสิบเอ็ด
แล้วก็มุมัติอุสบานบูซา เหมาสองลูกนาทีสามสิบแปดแล้วก็สามสิบเก้านะครับ
ในช่วงท้ายเกมหลังจบเกมผู้สื่อข่าวนะครับ
ก็ไปถามประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับคุณก้องห้วยไร่กับสววุฒิเถื่อนกลาง
ซึ่งสองคนนี้ไม่รู้จักมัจจีกันมาก่อน
แต่ว่าคุณก้องห้วยไร่เนี่ย ได้ไปพูดในรายการรายการหนึ่งบอกว่า
เขาเคยรับเงิน หนึ่งพัน บาทจากสุภวุฒิเหมือนกับให้ไปเลยเพื่อที่ไปหาที่พัก
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับตอนกล้องห้วยไร่ยังไม่ดังเนี่ยก็เหมือนกับประสบปัญหา
ไปขอยืมเงินคนแถวราชมังคลาซึ่งก็เป็นที่ที่พักที่เก็บตัวนักกีฬาส่วนใหญ่
ส่วนวุฒิก็ไปซ้อมกีฬาอยู่ที่นั่นนะครับ
แล้วก็เจอกล้องห้วยไร่ก็เหมือนกับให้เงินไป
ให้ยืมไปให้ไปเลยครับไม่รู้จักไม่รู้จักกันมาก่อน
ก็ให้ไปเลยสงสารให้ไปหนึ่งพันบาทแล้วบอกว่าพี่ไปหาที่พักที่อยู่นะ
แต่ว่าทั้งหมดฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่านะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับ
คือเลิกลากันไปแล้วก็เหมือนแบบเขาก็คือไม่ไม่มีเงินแล้วก็ไม่เหลือเงินสักสักบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยมาคุยกับผมอะไรเงี้ยครับผมก็ได้คุยกับกับแฟน
ครับ คือณตอนนั้นเขาก็เคยบอกว่าหนึ่งพันบาทอะ
มันก็คือ คือเงินที่สามารถที่จะ

ไม่ได้คิดว่าจะจะให้เขาไปพันหนึ่งแล้วทุก
วันนี้เนี่ยเหมือนเขามีเงินเยอะแล้วผมต้องการ คืนพันหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือว่ามากกว่านั้น

แล้วก็อยากให้เขาคือเหมือนช่วยเหลือกัน
น่าชื่นชมมากนะครับ
ก็สำหรับเป็น เรื่องราวที่ดีสำหรับการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ
ส่วนทีมไทยรุ่นสิบหกปีนะครับลงฝึกซ้อมเมื่อวาน
วรากรทองใบนะครับก็ถูกพักเนื่องจากว่าเจ็บข้อเท้านะครับ
จากเกมที่ชนะนอเทิร์นเรน่าไป สิบศูนย์ นะครับกองหน้าของทีม
ก็คาดว่าจะหายทันลงเล่นเกมวันนี้นะครับ
เจอกับไทยอินโดนีเซียซึ่งเป็นเกมนัดสำคัญนะครับ
ที่ต้องชนะเท่านั้นเพื่อโอกาสในการเป็นแชมป์ของกลุ่ม จี นะครับ
ติดตามการถ่ายทอดได้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
แข่งขันเวลาสิบเก้านาฬิกานะครับ
เดิมกับสัญญาณย้ำอีกครั้งหลังจบรายการพิเศษของคอสชนะครับ
เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยครับ